กิจโมกค่ะ ช่วงนี้บ้านเรามีฝนมากกว่าแดดนะคะ
แต่บริเวณไหนที่มีแดดเนี่ยแดดร้อนจะ
แสบผิวเลยค่ะคุณผู้ชมซึ่งในช่วงนี้นะคะ

ทำให้สองภูมิภาคนี้มีฝนตกมากกว่าภาคอื่นค่ะ
เราไปตรวจสอบกันค่ะภาคเหนือและภาคอีสานนะคะ
มีฝนตกเท่ากันค่ะคุณผู้ชม

อุณหภูมิในช่วงกลางวันร้อน สามสิบเจ็ด องศาค่ะ
ส่วนภาคกลางไล่ตามมาค่ะตกกระจายร้อยละสี่สิบของพื้นที่
ภาคตะวันออกฝนยังแรงฟ้ายังครึ้มตกร้อยละหกสิบของพื้นที่ค่ะ
ขณะที่ภาคใต้ทั้งสองฝั่งฝนตกเท่าๆกันค่ะ
ร้อยละหกสิบของพื้นที่คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ
ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
ยังคงพบฝนตกอยู่ค่ะร้อยละสี่สิบของพื้นที่
กลางวันอุณหภูมิสูง สามสิบเจ็ด องศาค่ะ

สำหรับใครที่ชื่นชอบดาราศาสตร์ค่ะ
เพราะว่าเป็นคืนที่ดาวพระฤหัสจะเคลื่อนที่ใกล้โลกนะคะ
ซึ่งข้อมูลจากสถาบันดาราศาสตร์แห่งชา

สามารถชมดาวพฤหัสได้ตลอดทั้งคืน

และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ